คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันมันมีรถกระบะนะคะ
พี่ก๊อฟที่บรรทุกแรงงานอยู่ด้านหลังกระบะ

อยู่ฝั่งที่มีถนนแล้วรถสัญจรไปมา
สุดท้ายนาทีที่แรงงานคนนี้กระโดดลง

จนกระทั่งมอเตอร์ไซค์ล้มแบบนี้เลยค่ะ

มีรถตามมาจากด้านหลังหรือเปล่า
เช่นเดียวกันนะคะกับแรงงานคนนี้
จริงแล้วถ้าจะกระโดดลงจากท้ายรถกระบะ

สุดท้ายมอเตอร์ไซค์นะคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะ

มาชนกับตัวแรงงานที่กระโดดลงไปพอดี
สุดท้ายมอเตอร์ไซค์เขาสะบัดเสียหลัก

เพราะดีนะคะที่รถกระบะที่ตามมาจากด้านหลังไม่เหยียบซ้ำ
และน้องบาดเจ็บสาหัสเป็นนักศึกษาด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที

จุดเกิดเหตุอยู่บนถนนจันทองเอี่ยมนะคะ
ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

ทีนี้รถกระบะคันนี้ก็มีแรงงานต่างด้าว
นั่งมากันอยู่สักประมาณห้าคนได้
สุดท้ายตัวน้องคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
คือเล็บเนี่ยขาดหลุดไปเลยนะคะเพราะว่าตัวน้องแล้วก็มือของน้อง
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยถลายไปกับพื้นปูน คุณผู้ชมรู้ไหมคะหลังเกิดเหตุตัว
แรงงานคนต่างด้าวที่มีการกระโดดลงจากท้ายรถกระบะเขาดูเหมือนไม่มีอะไร
เกิดขึ้นเลยเดินหน้าตาเฉยไปซื้อเหล้าที่ร้านขายของชำแล้วก็หายไป
เลยค่ะทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ดูพร้อมกับตำรวจได้เจอคนเจ็บคนขี่มอเตอร์ไซค์ทราบชื่อคือนางสาว
เบญญาภาแสนมงคลวัยสิบเก้าปีนะคะตอนนี้คือน้องต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เป็นนักศึกษาอยู่เลยชั้นปีที่สองปวส ของวิทยาลัยบริหารธุรกิจแห่งหนึ่งในพื้นที่
ขาด แล้วก็แบบเกือบโดนรถกระบะสีดำที่ขับมาด้านหลัง
เกือบชนเคราะห์ดีมากที่กระบะเบรกได้ทัน
ทีนี้ตัวคนเจ็บคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เล่าให้ฟัง
บอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านเพราะว่าเพิ่งเลิกเรียน
แต่จังหวะที่ขี่มาทางตรงไม่คิดว่าแรงงานต่างด้าวผู้ชายผมยาวมัดผมเนี่ยจะกระโดดลงมากระทันหัน
เธอเองเบรกไม่ทันนะคะจนกระทั่งเสียหลักเพราะว่าแฮนด์มอเตอร์ไซค์
ขนมอเตอร์ไซค์ไปโดนตัวแรงงานต่างด้าว
แต่ฝ่ายคู่กรณีแรงงานเนี่ยยังไม่โผล่หน้ามาเลยนะคะ
ท้ายที่สุดหลังจากนี้คงต้องมีการส่งเรื่องฟ้องศาล
เพราะว่าเธอกลัวว่าคดีนี้เธอจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ มีคนงานจากท้ายกระบะกระโดดมาใส่รถแล้วก็ ก็คือขับมาทาง
อันนี้ชนไหม
ดมาใส่รถแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับโดนช่วงโดนแฮนด์ด้วยแล้วก็เป็นช่วงแขนเนี่ยนะครับโดนทางซ้ายเนี่ยครับ ใช่ครับมันสะบัดไปทางขวาก่อนแล้วก็ค่อยสะบัดซ้ายแล้วก็ล้มฮะ ทำให้รถเราเสียหลัก ถลายไปกับพื้นเลย แล้วเห็นมีรถตามมานี่ชนไหม ใช่ครับ ไม่ชนครับพี่เขาเบรกพี่เขาเบรกทัน
อันนี้น่าจะเป็นขูดจากพื้นค่ะเพราะว่าตัวตัว
ตัวเราลอยข้ามมอเตอร์ไซค์แล้วมันกิ้งกับพื้นค่ะ

สุดท้ายก็ปรากฏว่าโอ้โหน้องต้องรักษาตัว

นี่คือสิ่งที่ตัวน้องเองแล้วก็คุณพ่อตั้งคำถาม
คุณพ่อผู้บาดเจ็บนะคะวัยสี่สิบห้าปีค่ะ

แวะไปดูแรงงานต่างด้าวคู่กรณีที่บริเวณร้าย

ว่าจะมีการแวะเวียนมาซื้อเหล้าอีกหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าไม่เจอคู่กรณี
แล้วก็ไปเจอกับเจ้าของรถกระบะคันที่ประสบเหตุนะคะ
แต่ว่าตัวเจ้าของรถกระบะเองก็ปฏิเสธ
ไม่รู้ไม่เห็นว่าแรงงานต่างด้าวอยู่ไหน
เห็นบอกว่าหนีไปตั้งแต่วันที่สิบสามตุลาคมเกิดเหตุสิบสอง
พอสิบสามตุลาคมไม่เห็นแรงงานต่างด้าว
คนที่กระโดดลงจากท้ายกระบะแล้วนะคะ
ทั้งนี้คู่กรณีเนี่ยเหมือนกับตอนนี้คุณพ่อบอกว่า
อยากจะให้เขาเนี่ยออกมารับผิดชอบหน่อย
ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมมอเตอร์ไซค์

ให้กำลังใจน้องขอให้หายไวๆนะคะ